เปลี่ยนบรรยากาศไปดูของแปลกของขลังของโบราณกันหน่อย
เขาว่ากันว่าที่วัดนี้นะอายุกว่าสี่ร้อยปี
แต่ที่มันแปลกก็คือจะมีบันไดคู่พญานาคทั้งองค์เก่ากับองค์ใหม่อยู่คู่กัน
กลายเป็นแบบว่าสองอันสององค์อยู่คู่กันแบบนี้
ว่าที่เดียวในประเทศไทยหรือเปล่าที่มีอะไรแบบนี้

นี่ฮะ นี่นะนี่นะขนานกันเนี่ยนะคะข้างกัน
อันนี้คือวัดสุรินธรรมราชหรือว่าชื่อเดิมคือวัดป่าแงนี่แหละครับ
เลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดหมู่เจ็ดตะบนขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีบันไดทางขึ้นวิหาร
มีองค์พญานาคโบราณผูกพังเคียงคู่กับองค์พญานาคที่สร้างขึ้นมาใหม่

จนผู้ไปกราบไหว้เนี่ยเขาก็แปลกใจ
มันก็คือของแปลกอย่างหนึ่งแหละนะฮะ
นะฮะประวัติของวัดนี้อายุกว่าสี่ร้อยปี
มาบุรณะกันในสมัยพระเจ้ากาวิโลหรือว่าเจ้าชีวิตอ้าว

มีการเกิดอาเภษอาถรรพ์ขึ้นดูภาพเก่าสิโอ้โห

ใครก็ตามเขาบอกว่าใครก็ตามที่จะมาสร้างหรือบรุณาวัดแห่งนี้
จะต้องเจอเหตุการณ์ประหลาดจนถึงแก่ชีวิต
ตำนานเขาเล่าขานกันว่าคนที่จะสร้างวัดนี้ได้
ต้องมีเชื้อสายเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่เท่านั้น
จนทำให้คนอื่นเนี่ยไม่กล้าเข้าไปสร้างนะครับ
ว่าครูบาจินดาเจ้าอาวาสวัดป่าแงเนี่ย
ท่านเองก็พยายามหาทุนทรัพย์ในการบุรณะทั้งองค์พญานาค
พระประธานหลวงพ่อใหญ่ปรากฏว่ามีงูประหลาดครับ
ปรากฏตัวขึ้นมาในโพรงเป็นโพรงใต้ต้นโพหน้าวิหารเลย
ลักษณะเจ็ดสีด้วย งูเจ็ดสีก็ไม่ใช่งูธรรมดา
ก็ต้องเป็นพญานาคใช่ไหมเจ็ดสีแบบเลื่อมอะไรแบบนี้
ขึ้นมาในโพรงใต้ต้นโพหน้าวิหารลักษณะเจ็ดสีสวยงาม
ชาวบ้านเขาเห็นกันและบันทึกภาพไว้ได้แล้วเชื่อว่านั่นคือองค์พญานาคเจ็ดสี
ปรากฏกายขึ้นมาก็เลยมีการบอกต่อต่อกันไป

มีการนำเสนอข่าวพาดหัวใหญ่เลย

เขาก็เห็นจากพาดหัวข่าวของเราอะเนอะ แล้วก็เดินทางไป ค่ะ
ร่วมกันบริจาคเงินทำบุญนะฮะคนเขาก็โอ้ยไปแล้วเขาโชคดีกันเยอะไปขอพรเขาก็ได้
แล้วคนก็ไปทำบุญสุดท้ายทางวัดเนี่ยสามารถจะระดมเงินทุน
บุรณวิหารสร้างอุโบสถแต่องค์พญานาคโบราณทั้งสององค์ ยังอยู่
เพราะทางวัดเขาถือว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่วัดแล้วก็จะไม่มีการบรื้อใดทั้งสิ้น
ก็รักษาเอาไว้อย่างเงี้ย ก็เลยเอาองค์ใหม่กับองค์เก่าอยู่คู่กันแบบนี้
ก็แปลกจริง เออแปลกดีดูสิเก่ามากเลย
ปีก็ตั้งแต่สมัยอายุทยาก่อนรัตนโกศิลป์อีก
ขลังมากเหมาะมากที่คุณเล่าเรื่องนี้